คุณผู้ชมครับเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมานะครับ
ประสบกรณิกรชาวไทยน้อมส่งเสด็จในหลวงรัชกาลที่เก้า
โดยเมื่อคืนที่ผ่านมาทุกคนต่างเฝ้ารอชมวินาทีที่เจ้าพนักงานปฏิบัติการถวายพระ

จนอดคิดไม่ได้ว่าดูเสมือนดั่งถวยเทพต่างพากันอัญเชิญดวงพระวิญญาณกลับขึ้นสู่สวงสวรรค์
นับเป็นช่วงเวลาที่บีบคั้นหัวใจอย่างที่สุดที่เหล่าประสบนิกรจะต้องคืนพ่อกลับสู่สวงสวรรค์อย่างสมบูรณ์
เป็นช่วงวินาทีที่หัวใจเหล่าประสบนิกรแทบหยุดทำงานเอาไว้เสียตรงนั้น
เสียงร่ำไห้ส่งเสด็จ ร้องดังระงมทั่วถนนราชดำเนินใน ที่บ่งบอกถึงความหมดสิ้นแล้วดวงแก้วเหนือหัว ในหลวงรัชกาลที่ เก้า
โอกาสอย่างนี้ร้อนแค่ไหนคนไทยทุกคนก็ต้องทน ฝนตกแค่ไหน ยืนตากฝนแค่ไหนคนไทยก็ต้องทน เพื่อมาส่งพระองค์ท่านเป็นครั้งสุดท้าย
สุพจน์ แซ่ลิ้ม นั่งมองควันไฟ
ที่โพยพุ่งออกมาจากพระเมรุมาตร
น้ำตาก็ไหลรินอาบสองแก้ม
พร้อมก้มกราบน้อมส่งเสด็จในหลวงรัชกาลที่เก้า

ของพระองค์ท่านที่พระองค์ท่านสั่งสอนไว้
สร้างไว้มากมาย น้อมนำมาใช้ในชีวิตเรา
อย่างน้อยในฐานะประชาชนคนไทย
ในฐานะประชากรที่ดีของประเทศไทย
รู้ตระหนักรู้หน้าที่สำคัญของพลเมืองที่ดี
ว่าควรกระทำตัวเช่นไรครับ
และถึงแม้ว่าเจ้าพนักงานปฏิบัติการ
ถวายพระเพลิงพระบรมศพเสร็จสิ้นแล้ว
แต่ยังคงมีประชาชนที่เฝ้ารอริ้วขบวนที่สี่ตลอดทั้งคืน
เพื่อรอชมริ้วขบวนอันเชิญพระโกรธพระบรมอัฐิ
ขึ้นประดิษฐานในบุษบกพระที่นั่งราเชนทรยาน
และเชิญพระบรมราชสรีรางคาร
ขึ้นประดิษฐานในพระที่นั่งราเชนทรยานน้อย
จากพระเมรุมาตรเข้าสู่พระบรมมหาราชวัง
ต่อด้วยริ้วขบวนที่ห้าเชิญพระโกศพระบรมอัฐิ
โดยพระที่นั่งราเชนทรยาน จากพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาท
ขึ้นประดิษฐาน ณ พระวิมาน บนพระที่นั่งจักรีมหาปราสาท
และจะเคลื่อนผ่านออกมาถนนราชดำเนินในเข้าสู่พระบรมมหาราชวัง
ถนนหลักเมืองนั้นเป็นบริเวณที่อยู่ใกล้กับพระเมรุมาตรมากที่สุด
ประชาชนก็ยังคงปักหลักรอค่ะเพื่อที่จะเฝ้ารอชมริ้วขบวนที่สี่อยู่อย่างต่อเนื่องด้วย
แม้จะไม่ได้นอนและนั่งอยู่ที่เดิมมาตั้งแต่เมื่อวาน
แต่ความเหนื่อยเพียงเท่านี้เหล่าลูกของพ่อก็เชื่อว่า
แทบเทียบไม่ได้เลยแม้แต่น้อยกับพระมหากรุณาธิคุณ
ที่ทรงมีต่อประสบนิกรของพระองค์มาตลอดทั้งพระชนชีพ
จึงจะขอน้อมส่งเสด็จพระองค์จนวินาทีสุดท้ายของพระราชพิธี
อารยาโพจา ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน